วัดสว่างอารมณ์ เขาจัดพิธีส่งน้ำพระเกจิดังคุณผู้ชม
แล้วสุดท้ายเขามีแจกอะไรให้กลับบ้านไปด้วยค่ะ
นี่งานใหญ่อีกหนึ่งงานนะคะ
ที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

โอ้คุณไปมาไหมคุณชนะ
ผมไม่ได้ไป คิดถึงอาจารย์คิดถึง

พระอาจารย์แป๊ะ ค่ะพระอาจารย์แป๊ะหรือพระครูยติธรรมานุยุทธเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวา
วัดนะคะได้จัดพิธีส่งน้ำพระประจำปีจัดแบบนี้ขึ้นทุกปี
มีสาธุชนบรรดาศิษยานุสิตจากหลายจังหวัดมาร่วมงานกันคึกคักเลย
แล้วนอกจากจะมีการส่งน้ำพระจำนวนหกสิบเก้ารูปแล้ว
ยังมีการรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุเนี่ยนั่งเรียงรายกันอยู่

คือต้องอายุไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบปี ไม่ใช่แค่ส่งน้ำ ปะแป้งด้วยเออ โปรยดอกไม้สิริมงคลให้ด้วย เฮ้ย ก็ กับเป็นการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ว่างั้นเถอะ ใช่
ซึ่งหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยท่านนำขบวนเลยนะคะ

ก็รู้สึกอุ่นใจได้ความเป็นสิริมงคลด้วย ครับ
งานนี้ที่จัดขึ้นเนี่ยนะคะจัดขึ้นในช่วงของการทอดผ้าป่าสามัคคี
จะนำเงินมาซื้อที่ดินข้างวัดนะคะ
ทีนี้ทำพิธีกันไปเสร็จสิ้นเรียบร้อย
หลวงพ่อแป๊ะเนี่ยได้เปิดให้ประชาชนชาวบ้านเนี่ย
ส่งน้ำท่านเป็นการส่วนตัวด้วย

เพราะว่าท่านก็ถือว่าเป็นที่เริ่มสายศรัทธาของประชาชนนะคะ

แล้วก็ยังมีสาธุชนที่ต้องการขอจีวรจากท่านไปบูชา

อยู่ดึงฉีกกันเป็นชิ้นเลยเหรอคุณ

ท่านก็ประทานให้นะคะ

เสียดายไม่ได้ไปด้วยอะ
โอ้ตายแล้วตายแล้วของมงคลทั้งนั้นเลย

จะกลายเป็นอะไรของคุณน้องใบตอง

คุณก็ต้องไปหาความเป็นสิริมงคลให้ชีวิตบ้าง

อย่างที่บอกไปว่าทุกสิ่งทุกอย่าง

อ๋อไอ้ธนบัตรนะเอาจริง
คนได้ชิ้นส่วนใหญ่หน่อยบางคนได้ธนบัตรกลับไปแล้วก็
เลขอย่างที่บอกนะแจกจ่ายกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยยังมี

คือหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยจะใช้ไม้เท้าเดินทำแบบนี้ไป
ตามความเชื่อเพื่อขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บต่าง
เห็นไหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่เราอาจจะยังไม่ค่อยได้นำเสนอ
เพราะว่าจัดกันปีละครั้งในช่วงหลังสงกรานแบบนี้
นะคุณชนะถ้าคุณอยากไปก็ทำบุญเยอะ

ผมขอพิธีกรรมอันนี้ผมโอเคแล้ว

ไม่ต้องไปหาพระอาจารย์ไปร้านนวดข้างหลัง

ทุกอย่างที่มอบให้กับทางวัดท่านเองก็จะไปมอบต่อนะ